พี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง ไอ้เตี้ยมึงตาย

โอ้โหคุณคะแค่เปิดหัวมานี้ก็น่าสนใจแล้ว

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ยัดเฟสเฟ่คุณวิลลี่แมคอินทอสค่ะ

นี่ สะดุดชื่อตัวเองคนอะไรจำชื่อตัวเองไม่ได้ ตกใจไงโยนมา

วันนี้ก็จริง ๆ ก็จะมาขอไลน์ของคุณ

บ้าบอคอแตก เดี๋ยวตีกัน
ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง อันนี้แบบทนทานใช้ได้นาน

จริงเขามีอีกชื่อนึงเขาชื่อบุฟเฟ่ ครับผมเจแปนบุฟเฟ่ น่ารักนะ
พี่หอยเอ้ยพี่หอย นั่นไงใจไป
อะใจอะ ใจมันอยู่นั่นแล้วไง

นุกสนานเพลิดเพลินมาก ๆ หลังจากที่ผมทำกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว

จนมาตกผลึกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้แสงแน
แล้วก็ไม่เคยได้เห็นอีกเลยหลังจากที่เราถ่ายทำกันเสร็จ
จนเขาตัดต่อเสร็จเขาถึงได้ให้ผมเห็นเมื่อคืนนี้

แล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่มีเส้นเรื่องอยู่

แล้วก็มีทีมของผมอีกสองคนนี้

โดยที่เราก็มีนักแสดงอย่างคุณมาริโอนะครับ
คุณจียอนและคุณแจ็คแฟนฉันสามคนนี้

เราแคนดิตเขาแล้วเขาก็ได้มาเล่นเป็นส่วนหนึ่งของหนังด้วย

เรียบแนบเนียนเดี๋ยวขออีกรอบเดี๋ยวขออีกรอบ เรียบเนียน

นี่อันนี้เด็กใหม่ในวงการใช่ไหม เนียบเนียนมากนะครับ ก็คือว่า ใจมัน เราจับมานั่งข้างคุณด้วยใจมันสั่น
เออ เดี๋ยวถามพี่ยัด

กับเราหรือเปล่า มาเนี่ยครับ ครับ ประทานโทษประทานโทษนะฮะ เคยเราเคยติดไมค์ไหม เขาให้ซ่อนข้างใน ทำไมอะ เออ ข้างนอกเลยอะ
คือจริงคุณยัดเฟสเฟ่เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นชินกับความ อะไรก็ว่ากันไปในคลิปของเขา
แต่มาคราวนี้ดูแบบไม่ใช่ตัวพี่เลยทำไมพี่ดูเรียบร้อยจังคะวันนี้
คือเขาบอกผมถามมาแล้วว่าแก้ผ้าอะไรหรือเปล่าเขาบอกแก้
ไม่ได้ คือ ไม่ได้ รายการสดนะฮะ เราก็ต้องมีมาตรฐานนิดนึง

ผมเล่นอะไรบ้างอะครับ ก็ก็ใช้คำว่าโดนอะไรบ้างดีกว่า โดนอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะครับ เยอะแยะนะครับ ค่ะ เออ อะ ค่ะ เออค่ะ

ยังกับพระเอกของ เรื่องอะโอ้ย เออ

มันจะมีธีมที่จะต้องไปตามหาเพชร

เขาตอนแรกเราก็กะไว้ว่าจะเป็นหนังรักเ
ยๆ แล้วก็สุดท้ายมันแปลงร่างไปเป็นหนังบู๊ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ค่ะ
แล้วก็นักแสดงทุกคนที่โดนแคนดิตก็ไม่รู้ว่าต้องมาเล่นหนังบู๊

อย่างโอ้ก็จะมีระเบิดไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ลูก

แล้วก็เอ่อจียอนก็ต้อง action มี stunt เข้ามาร่วมแสดงด้วย นะ อืม ค่ะ
แล้วก็แจ็คแฟนฉันนี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากซอมบี้ของปูซานครับ
มีฉากเซ็กซี่แล้วก็มีความเป็นจริง ๆ เขาไม่ได้ทำการแสดง ค่ะ
คนนี้ไม่ได้ทำการแสดงเลยเป็นแสดงออกท่าแท้ของเขา

พี่วิ ลลี่ ทำไมเขาเรียกผมพี่หอยตลอดเลยเนี่ย พวก คุณสนิทกับพี่หอย ใช่ไหม นั่นน่ะสิ ก็คุณบอกเองว่าพี่ หอยเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าแสดงตัวตนเลยถ้าน้องเจอน้องเจสซี่เนี่ยพี่วิลลี่เล่าให้ฟังหน่อยเว้ย

เป็นคนเลือกเองเลย มาเพราะว่า ถูกต้อง
เขาอ่านเกมแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนเดียวที่จะมาให้ แจ็คแฟน ค่ะ
ฉันเนี่ยคล้อยตามได้ น่าจะต้องเป็นน้องเจสซี่ มี ครับ

ประชากรด้วย ค่ะ นะต้นหอมก็โดนแกล้ง ต้นหอมเล่นเป็นเมียผม ว้าย ในเรื่องเล่นเป็นเมียกัน เป็นผัวเมียกัน ค่ะ กัน
ผมพอแหกคุกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ

ปกติอยู่บ้านนี่เป็นไงคะรักเมียไหมคะ
รักเมียมากเลยนะครับที่บ้านผมก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้

ค่ะเป็นยังไงคะโอ๊ยร้องเหงายิ่งกว่าอีกนะคะ
พี่วิลลี่มีภรรยาแล้ว นี่ครับผม โอ้โหสภาพแบบนี้ ค่ะ นี่ค่ะ

มีกี่ มีกี่เออมีมีลูกยังครับ ว่าไป มีกี่ครอบครัว มีแล้วครับ มีครอบครัวเดียวโอ้เอาเหมือนเพื่อนกูเลย ครอบครัว

เรื่องรายได้เราคาดหวังไหมเมื่อวานนี้ไปดูมาแล้วรอบสื่อ

ตรองหรือยัง ไม่รู้เขาก็ถามมาเราก็ตอบไป
ไม่รู้มันมีถึงหรือเปล่า เอาแบบง่ายๆเลยนะ

ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นเอาบอกคุณผู้ชมหน่อยห้าร้อยล้านเอา
มันขำมากผมหัวเราะ น้ำตาไหลทั้งเรื่อง เลย ค่ะ ค่ะ
ออกมาจากหนังเรื่องนี้ผมตาแดงเอาอย่างนี้นะอันดับ

ไปดูกันเลยนะครับ ถ้าอยากได้ความบันเทิงนะครับ
ในสัปดาห์ weekend นี้นะครับ
พาลูกพาหลานไปดูกันได้เลยนะครับ
ขำๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรื่องราวสาระแน Love You ของเรา
แมนติกมีหมดทุกอย่างเลยครับกลมกล่อมมาก

มีพริกน้ำปลา มีเครื่องปรุง เครื่องดื่มพร้อมครับ

คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยละกันนะคะรีบดูวันนี้เลย

เดี๋ยว มันไม่แน่นะ ทุกอย่างมันรวดเร็วต้องรีบไปดู ยังนะ
ครับจอไปเลยนะคะเออวันนี้เออนะคะเป็นยังไงบ้าง
คุณยัดสุดท้ายแล้วคุณชวนเขาไปดูหนังอีกทีนึง

วันนี้ วันนี้ฉายหน้าไงครับ

อ้าววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะคะ